เอาล่ะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันเห็นชัดมากเลย

โอ้มีแต่คนมาถามน้องใบตองเรื่องนี้

วันพรุ่งนี้หน้าสตูนี่จะเต็มไปด้วยประชาชนมากมาย

มาขอเลขเด็ดจากน้องใบตอง
น้องใบตองเคยมีประสบการณ์ไง
เคยถูกถูกลอตเตอรี่

ใช่เป็นเลขท้ายสองตัวครั้งเดียว
จากการเล่นมาตลอดทั้งชีวิต
ซื้อมาตั้งแต่นมนานก็ถูกครั้งเดียวคุณผู้ชม

เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันดีกว่า
แต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องไปลุ้นแล้ว

พาไปเที่ยวถ้ำไปถ้ำกันไหม

ไปไปถ้ำแห่งนี้เขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้น

แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ
แล้วก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย

เข้าไปท่องเที่ยวยังถ้ำเมืองออน
หรือว่าถ้ำศิลานะคะ

หมู่บ้านสหกรสองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โดยทางเข้าถ้ำนะคะจะมีทางเดินเป็นขึ้นบันไดพญานาค

ยาวไปจนถึงปากถ้ำเลยค่ะ
แล้วก็จะมีรูปปั้นครูบาศรีวิชัย

รวมไปถึงสถูปอัฐิส่วนหนึ่งของท่านอยู่ด้วยนะคะ
ตัวถ้ำก็จะมีความกว้างใหญ่มาก

มีหินงอกหินย้อยออกมาสวยสดงดงามมากเลย
แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอีกอย่างก็คือ

ถ้าไปเนี่ยก็จะต้องไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะ

สิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายเขาบอก
มีบัวพันชั้นเต่าพันปี
ไม้สักพันปีที่ตอนนี้กลายเป็นหิน
และก็มีรอยของพญานาคด้วย

เขาบอกว่าภายในถ้ำจะมีรูปปั้นพญานาคเยอะแยะมากมาย

ก็คาดว่าน่าจะเป็นประชาชนนำมาบูชากราบไหว้กันนั่นเอง
ถ้ำเมืองออนนะคะจะเปิดให้เข้าชมกันได้
ตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งนะคะแปดโมงเช้านะคะ
จนถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สี่โมงครึ่งนั่นเอง

ก็คือผู้ใหญ่สิบบาทเด็กห้าบาทเท่านั้นนะคะ

แล้วก็เก็บค่าบริการไกด์ท้องถิ่นหนึ่งร้อยบาท
ถ้าเป็นคนไทยอย่างเราไม่แพงนะคะคุณค่ะ
ผู้ใหญ่สิบบาทเองเด็กห้าบาท

ใช่คือบันไดเขาจะทอดยาวลงไปเลย
แล้วก็สวยงามมากเข้าไปข้างในอาจจะมืดนิดนึง

พอเข้าไปในถ้ำแล้วมันจะเย็น
จริงนี่เป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง
ในถ้ำเขาจะเย็นเพราะว่าเขาจะมีน้ำด้วยค่ะ

งั้นคุณก็ไม่ต้องมุดหรอกค่ะยืนรออยู่ด้านนอก
คือทั้งตัวเนี่ยผมนี่แหละค่ะดีที่